คุณผู้ชมครับสิ่งที่โหดร้ายที่สุด
สำหรับผมที่มองในมุมของโควิด สิบเก้า ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
คือบางครอบครัวจากกันโดยไม่มีโอกาสได้ล่ำลาใช่ไหมครับ

ภรรยาร่ำลาสามีที่เสียชีวิต โดยฝากพระฝากสัปเหร่อ
บอกให้จัดการศพสามีให้ผ่านทางโทรศัพท์ครับ
ลุงลุงจัดการให้หมดนะ รักษาตัวให้

ลูกอีกหลายคนใช่ไหม ใช่ลูกหนูห้าคนค่ะ โอ้ยตาย
แล้วทำงานอะไรกันนะลูก ตอนแรกแฟนขับแท็กซี่ค่ะ แล้วหนูก็อยู่หลังสปาหนูตกงานมาประมาณสองเดือนแล้วค่ะ ตั้งแต่ล็อกดาวน์
แล้วตอนนี้จะทำยังไงยังเล็กอยู่หรือเปล่า
๑๖๑๕ครั้งลึกเหลือ๑๒๑๖ครั้ง
เดี๋ยวมาเอาข้าวสารที่พระก่อนหนึ่งกระสอบ
ทางนี้ลุงต่อยกับพระจัดการให้เรียบร้อยแล้ว
ต้องผ่านมันไปด้วยกันคุณโยม ต้องสู้จริงๆ
นะต้องสู้เลยนะพระเป็นกำลังใจ
ให้ ขอบคุณค่ะ ได้ ทุกข์ในทุกข์แสนสาหัส
ปวดมากฮะสามีตายและถ้าเธอหายมา
เธอต้องรับภาระเลี้ยงดูลูกอีกห้าคนครับ
คุณผู้ชมฮะที่เห็นพระอาจารย์เมื่อสักครู่คือ
พระชัชนันสิริปัญโยหรือหลวงพี่มาร์ค
พระลูกวัดสุธาวาสครับท่านเป็นผู้จัดการศพนะฮะ
ระบุข้อความว่าบางเรื่องอาจจะไม่มีเหตุผล
แต่มันก็รู้สึกเราผ่านมันไปด้วยนะ

จากคลิปนะฮะที่หลวงพี่มาร์ค
แล้วก็นายสุรเสกเนื่องน้อยหรือว่าลุงต๋อย
เป็นทั้งวัยยาวัชกรเป็นทั้งสับปะเลอของวัด

แล้วก็หยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับภรรยาของผู้เสียชีวิตรายนี้
ให้สู้ต่อนะและผ่านพ้นในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้

ที่จะส่งให้ครอบครัวนี้และทุกครอบครัวฮะ